มีการประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยที่ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดขอนแก่น
แต่ก็ไม่ได้มีอะไร พลิกโผล่นะคะ
หลังจากที่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ลาออกจากตำแหน่งเพื่อเปิดทางให้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว

ที่ประชุมก็ลงคะแนนเสียงให้แบบไร้คู่แข่ง
รองหัวหน้าพักก็จะมีนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรนายสุทินคลังแสงนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
นายสรวงศ์เทียนทอง ส่วนนายประเสริฐจันทรรวงทองยังนั่งตำแหน่งเลขาธิการพรรค
โฆษกพรรคก็คือนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช
แต่นี่ค่ะไฮไลท์ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยค่ะ
ขึ้นเวทีร่วมแสดงวิสัยทัศน์ ในตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพรรคด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนิดนึงนะคะ ในฐานะลูกของคุณพ่อ ที่ ในฐานะลูกของคุณพ่อ

คุณอุ้งอิงก็ไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธคำถามที่บอกว่า
จะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
นะคะ ใช่ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะหลายคนจับตามอง
นี่ค่ะก็มีช่วงที่เธอให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ ไม่ค่ะ อย่างที่พูดชัดไปบน
เลยว่าไม่เป็นนักการเมืองนะคะตอนนี้ไม่ใช่นักการเมืองเป็นทำเป็นในที่ปรึกษาพักแล้วก็จะมาจะมาทำด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่
มาด้วยหัวใจที่อยากจะผลักดันให้คนรุ่นใหม่
ได้มีโอกาส ที่มากขึ้นกว่านี้ค่ะ แต่จะมีโอกาสที่จะทำงานการเมืองต่อไหมคะ เอออันนั้นเป็นเรื่องของอนา
แยกไม่ออกภาพกับคุณพ่อคือเป็นลูกคุณพ่ออยู่แล้วเนอะ

ซึ่งก็เป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยากเปลี่ยนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ขอทำหน้าที่ที่ปรึกษาให้ดีที่สุด
ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ายืนตรงนี้กับบนเวทีอันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
นี่นะคะ ส่วนนายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีก็เหมือนกับว่าดูสดผ่านออนไลน์แบบนี้ค่ะ นั่งยิ้มส่งกำลัง อ๋อเลยฮะ
ใจ ลูกชายก็อยู่ด้วยคุณพันทองแท้ พันทองแท้ไปหาคุณพ่อที่ต่างประเทศ ใช่ค่ะด้านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ในแพทย์ชลน่านก็บอกว่าการปรับโครงสร้างพรรคเพื่อนำคนรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ย
ก็คือการเข้ามาของคุณอุ๊งอิ๊งอะนะคะก็จะทำให้คนที่อาจจะคิดจะโยกย้ายกลับมาคิดทบทวนหรือเปล่าเนี่ยภาพของพรรคเพื่อไทยวันนี้มันก็จะสร้างความมั่นใจ ให้มากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะการผลักดันคนรุ่นใหม่ด้วย ความเคลื่อนไหวของสองพรรคการเมือง
คืออายุของสภาชุดนี้ก็เหลืออีกประมาณปีครึ่ง
ใช่ค่ะมันก็เลยมีความเคลื่อนไหวคึกคักในช่วงเวลานี้
นะคะ ค่ะ อีกปีครึ่งคงได้เลือกตั้งกัน